รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมของออสเตรเลียได้เดินทางเยือนไทยอย่างเป็นทางการ
เพื่อหารือเรื่องการก่อการร้ายนะคะขณะที่กองทัพไทยลาวมาเลเซีย
และกัมพูชาได้ร่วมกันซ้อมเหตุในการรับมือกับการก่อการร้าย
ร่วมกันที่หัวหินจังหวัดประจวบคิริขันธ์ค่ะ
นี่คือบรรยากาศการฝึกซ้อมรับมือกับภัยก่อการร้ายร่วมกันของกัมพูชา ไทย ลาว และมาเลเซีย
สี่ ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่จัดขึ้นที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
โดยมีตัวแทนจากเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงเข้าร่วมฝึกในสถานการณ์จำลอง
เหมือนที่เคยเกิดขึ้นในกรุงจากาต้า
และที่สี่แยกราชประสงค์กรุงเทพมหานคร
โดยสถานการณ์จำลองกำหนดให้มีคนร้ายพกระเบิดในเสื้อ
และก่อเหตุระเบิดฆ่าตัวตายบนรถจักรยานยนต์
ซึ่งหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่หน่วยฉุกเฉินต้องเข้าไปตรวจสอบสถานการณ์
แต่กลับพบระเบิดระลอกสองตามมา
โดยการร่วมกันฝึกซ้อมครั้งนี้ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา
เพื่อให้ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
พร้อมรับมือกับภัยก่อการร้ายที่คุกคามในหลายพื้นที่ทั่วโลก
การประกอบระเบิดสามารถทำได้ง่ายมากขึ้น
แต่แม้แต่การใช้วัสดุทั่วไปที่มีอยู่ในครัว
ดังนั้นการฝึกซ้อมจะช่วยให้หน่วยงานด้านความมั่นคง
มีความรู้ความเข้าใจมากขึ้นในการที่จะเข้าไปตรวจสอบพื้นที่หลังเกิดเหตุ
และหาเบาะแสจนนำไปสู่การจับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ได้เดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ
โดยได้พบหารือกับพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของไทย
เพื่อแสวงหาความร่วมมือเพิ่มเติมในการต่อต้านการก่อการร้ายร่วมกัน
โดยเฉพาะการแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านการข่าว
ซึ่งจะเกิดประโยชน์ต่อกันทั้งสองฝ่าย
เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมรับมือภัยก่อการร้าย
หลังเกิดเหตุระเบิดในกรุงจากาต้าของอินโดนีเซีย
นอกจากนี้รัฐมนตรียุติธรรมของออสเตรเลีย
ยังมีกำหนดจะพบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมของไทย
และเจ้าหน้าที่จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย
หลังจากนี้นายคีแนนจะเดินทางต่อไปยังประเทศมาเลเซีย
เพื่อเข้าร่วมประชุมระดับรัฐมนตรีด้านอาชญากรรมข้ามชาติ
เพื่อหารือในประเด็นต่อต้านการก่อการร้ายต่อไป